คุณผู้ชมมีอุบัติเหตุเศร้าเกิดขึ้นที่จังหวัดพิษนุโลกนะคะ
คุณหมอโรงพยาบาลเอกชนคนหนึ่งกำลังขับรถ
ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุ
ชนเข้ากับพ่อเท่าวัยแปดสิบปี
ปั่นจักรยานอยู่ริมถนนนะคะ
ปรากฏว่าพ่อเท่ารายนี้เสียชีวิตเลยนะคะ
ตอนที่ลูกสาวมาเห็นศพพ่อเนี่ยโอ้โหร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะ
พ่อ
พี่ตำรวจหนูเป็นลูกสาวพ่อค่ะ
ขอโทษนะคะ
ป้า ผมไม่ได้ตั้งใจครับ
พ่อหนูเจ็บมากหนูไม่มีเงินไหนรักษาพ่อ
เนี่ยค่ะวินาทีที่ลูกสาวเห็นศพพ่อตัวเองคือ
คำแรกตะโกนเลยว่าพ่อหนูจริงด้วย

มีเงินรักษาแต่จริงคือคุณพ่อเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
แล้วที่เห็นปั๊มหัวใจอยู่เนี่ยก็คือคุณหมอที่ขับรถชนผู้ชายคนนี้เนี่ยค่ะ
ก็คือระหว่างที่รอเจ้าหน้าที่มาคุณหมอก็ปั๊มหัวใจ
แต่สุดท้ายเขาเสียชีวิตนะคะ
คุณหมอคนนี้คือนายแพทย์วิทยาพิเชษวีรชัยอายุสามสิบห้าปีค่ะ
พุ่งชนพ่อเท่าที่ปั่นจักรยานอยู่ก็คือนายเหรียญชัยมลาดวัยแปดสิบปีนะคะ
ชนเข้าไปอย่างแรงเลยก็พยายามรีบปั๊มหัวใจ
เพราะตอนนั้นอาการผู้ป่วยคือสาหัสค่ะ
นอนอยู่ที่เกาะกลางถนนนะคะ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลพิศนุโลกฮอสพิทัลมาถึงตรวจสอบ
แล้วยืนยันว่านายเหรียญชัยเสียชีวิตแล้วค่ะ
สภาพศพก็คือขาหักทั้งสองข้างแล้วก็ฟกช้ำตามร่างกายนะคะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ค่ะ
ที่ถนนศรีหราชเดโชชัยฝั่งขาเข้าเมืองตรงข้ามกับปั๊มน้ำมันปตทนะคะ
ทะเบียนกวสี่ห้าเก้าเจ็ดพิศนุโลกจอดอยู่ห่างไปประมาณแปดสิบเมตร
เนี่ยค่ะสภาพรถด้านหน้าจะเห็นเลยว่าฝั่งคนขับค่ะฝั่งด้านขวาเนี่ยประตูบุบ
ตำรวจก็สอบสวนนายแพทย์วิทยาคนขับนะคะ
เขาบอกว่าเขาเป็นหมอเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
สาขาเวชศาสตร์ป้องกันที่โรงพยาบาลกรุงเทพพิศนุโลก
ตอนเกิดเหตุคือกำลังขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนอนุบาลปาริมาในตัวเมืองพิศนุโลก
ถึงจุดเกิดเหตุคุณหมอให้การแบบนี้นะคะ
อันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันก็เป็นคำให้การของคุณหมอฝ่ายเดียวเนาะ
เพราะว่าคุณตาเหรียญชัยคือเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
คุณหมอบอกว่าขับรถมาก็เห็นแล้วล่ะว่าคุณตาเหรียญชัย
ปั่นจักรยานชิดเกาะกลางถนนอยู่
แล้วอยู่เนี่ยคุณตาแกปั่นฉลับเข้ามาในเลนของคุณหมอ
คุณหมอบอกว่าพยายามจะหักหลบแล้วแต่ว่าทางซ้ายก็มีรถ
มีรถตีคู่กันมาอยู่ก็เลยหลบไม่ได้
พุ่งชนรถจักรยานของคุณตาเหรียญชัยอย่างจังอะนะคะ
ร่างของคุณตาก็กระเด็นมาโดนข้างรถ
เขาก็รีบหยุดรถลงมาช่วยเหลือทั้งปั๊มหัวใจ

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตคุณตาเอาไว้ได้ค่ะ
นางสาวจิติมามาลาดค่ะลูกสาวของคุณตาเหรียญชัยได้รับแจ้งมา
บอกว่าพ่อถูกรถชนเธอรีบมาถึงที่จุดเกิดเหตุ
แล้วก็ภาพเป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นคลิปนี่แหละค่ะ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยเปิดให้ดูศพเท่านั้นแหละ
เธอร้องไห้โฮเลยบอกว่าพ่อหนูจริง
เธอบอกว่าเธอเนี่ยอยู่กับพ่อแค่สองคน

พ่อเนี่ยอายุก็แปดสิบแล้วหูแกไม่ค่อยดีไม่ค่อยได้ยินเสียง
ทุกเช้าแกจะปั่นจักรยานออกไปหาฟืน

แล้วก็มีคนโทรมาแจ้งบอกว่าพ่อโดนรถชน
บอกว่าปกติที่บ้านก็ไม่มีเงินอยู่แล้ว
ยิ่งมาเป็นแบบนี้แค่ค่าทำศพพ่อยังไม่มี
ไม่รู้ว่าอนาคตชีวิตต่อไปจะเป็นยังไง

ก็เนี่ยพอจังหวะที่เห็นว่าญาติของผู้ตายมาถึงเนี่ย
เขาก็รีบเดินเข้ามาปลอบใจเดินเข้ามาขอโทษก่อนเลย
แล้วก็มาปลอบใจแล้วก็บอกว่าเขาจะรับผิดชอบ

เบื้องต้นตำรวจก็ให้กู้ภัยนำศพนายเหรียญชัย

ที่โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยนเรศวร
และจะมอบให้ญาติไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณี
แล้วก็จะสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริง
เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปนะคะ